ที่อีกหนึ่งสาวสวยแต่หวิดจะไม่สวยซะแล้วสำหรับจันจิจันจิรานั่นเองนะคะ
เห็นน้องมงน้องหมาน่ารักไงก็ไปเล่นกับเขาแล้วเป็นไงล่ะ
น้องหมาแง่มเขาให้แง่มเข้าที่ปลายจมูกนี่แหละค่ะ
ต้องบอกเลยว่าหวิดเสียโฉมนะคะจันจิก็อัปเดตว่าแผลบริเวณจมูกตอนนี้หายดีแล้วค่ะ
แต่ว่ายังคงทิ้งร่องรอยแผลเป็นเอาไว้เล็กน้อย
พร้อมประกาศตัวด้วยว่าหลังจากนี้จะระมัดระวังตัวเองให้มากขึ้นกับน้องหมาน้องแมวทั้งหลายค่ะ
แห่เขาแหละค่ะแล้วเขาเหมือนยังไม่ได้กินข้าว
แล้วเอาหน้าไปเจาะเขาเขาก็หงุดหงิดเขาแง่มเลยค่ะ
ตรงนี้ค่ะตรงปีกค่ะมันก็นิดเดียวเท่านั้นนะคะ
แล้วเราก็รักษาแผลมันก็จะเป็นรอยนิดหน่อย

เป็นระลึกเอาไว้ว่าอย่าเอาหน้าไปเจาะหมาคนอื่น

ตกใจค่ะตอนแรกก็ตกใจแหละค่ะ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบอะไรมาก
เพราะว่ามันไม่ได้เจ็บหรืออะไรค่ะ
ก็ฉีดยากันพิสุนักบ้าไปแล้ว
หมากัดก็เฉยเพราะว่าเราเราเลี้ยง
ก็เลยเข้าใจว่ามันเป็นบางทีแบบ
ธรรมชาติของเขาเขารำคาญอะไรอย่างนี้ค่ะ